กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเล่าเส้นเป็นเรื่องหลังจากที่เราได้พูดคุยกับพี่ปลาดาว
ถึงเรื่องราวและที่มาของเมนูก๋วยเตี๋ยวสมุนไพรเส้นโหรา
เริ่มที่จะเข้าใจกันแล้วว่ามันคืออะไรและที่มาเป็นยังไง
ตอนนี้นะคะเราปล่อยให้ดวงดาวเคลื่อนตัวต่อไปแล้วเคลื่อนมือไปหยิบช้อนกับตะเกียบมาด่วนๆค่ะ
เพราะว่าดูเหมือนเมนูก๋วยเตี๋ยวสมุนไพรเส้นโหราจะพร้อมเสิร์ฟแล้ว
เอาละครับพร้อมจะชิมแล้วนะครับผมอันนี้จานแรกนี่เป็นเมนูของวัน
ดาวพระรหัสค่ะ ก็จะเป็นเน้นหนักในเรื่องของเนื้อปลาปลาชิ้นใหญ่ๆค่ะปลากระพง อ๋อ
นี่ใช้ปลากระพงเลยเหรอ โอ้ก็แพงเลยสิใช่ไหม ค่ะ ก็ต้องของดี ของดีนะเราก็อยากให้ได้ของดีแล้วก็จะมีเรื่องของเห็ด เห็ด
อย่างค่ะ โอ้โหเหมาะกับเมนูสมุนไพรแล้วก็ยังโรยด้วยงาคั่วค่ะ ไม่ค่อยเห็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ใส่งาเนอะ
ครับในน้ำซุปครับ ค่ะก็มีสมุนไพรไทยสมุนไพรจีนค่ะสามสิบแปดชนิดแล้วก็ที่สำคัญคือเราเคี่ยวถึงสิบสองชั่วโมงค่ะ
ว่าจะได้มีความเข้มข้นแล้วก็ได้ สารอาหารดี

ค่ะ เราจะต้องแบบว่าเดือดแล้วเราจะมีการหรี่เอาไว้
โอ้โหแล้วก็ใส่สมุนไพรถึงสามสิบแปดชนิดด้วยนะครับผม

ก่อนจะรับประทานเนี่ยอีกครั้งหนึ่งกับเมนูจานนี้มีชื่อว่า
ดาวพฤหัสครบเครื่องประเทืองปัญญาค่ะ
ดาวพระหัสนี่มีสองแบบก็คือดาวพระหัสราชาโชค
กับดาวพฤหัสประเทืองปัญญา
พฤหัสธรรมดาคือว่าจะเป็นไม่มีเห็ดห้าอย่าง

เอาล่ะวันนี้ได้กินแบบราชาโชคอย่างเดียวชิมดีกว่า
รสชาติก็เป็นเหมือนคล้ายก๋วยเตี๋ต้มยำ

ที่นี่เราทุกอย่างจะใช้วัตถุดิบคัดเลือกวัตถุดิบดีๆหมดเลยค่ะ
แม้กระทั่งผักก็จะเป็นผักปลอดสารพิษค่ะ

รหัสจะเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบ ค่ะ แล้วพิเศษร้อยหนึ่ง อ๋อ
แต่ว่าต้องบอกว่าคุ้มนะเพราะอะไร
คือหนึ่งเนี่ยปลาชิ้นใหญ่ใหญ่จริงจริงแล้วไม่ได้ให้ชิ้นเดียวนะ

แต่ละชนิดนี่ก็เห็ดแพงทั้งนั้น
ก็มีเห็ดหอมเห็ดเข็มทองเห็ดออรินจิเห็ดลิ้นจือค่ะ

อย่างนี้ไม่ถือว่าแพงแหละเพราะว่าของดีทั้งนั้น

กากหมูค่ะ

แต่จริงมันกากหมูนะฮะโอเค

ถ้าดูจากเครื่องปรุงต่างนี่ก็คือเหมือน

ใช่ แต่เราไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่า
หมูเราชิ้นใหญ่มากแล้วเราก็แบบว่า

แล้วก็หอม นุ่ม

ซึ่งทั่วไปต้มยำเขาก็จะไม่ใส่แบบนี้

จัดจ้านหนักเป็นพิเศษครบทุกรส
ถูกต้องไหม เอาละลองชิม ค่ะใช่ค่ะ ก็จะเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดทุกอย่างเลย
ครบเครื่องรสต้มยำจริงจริงคือครบทุกรสเลยจะเปรี้ยวนำแล้วก็หวานตาม
แล้วก็ติดเค็มนิดนิดนะครับผม ค่ะแล้วที่สำคัญของเราเนี่ยจะส่วนใหญ่ลูกค้าจะทานสั่งเส้นจันทร์อร่อยค่ะ
เส้นเส้นเล็กที่นี่จะเป็นเส้นจันทร์มีความเหนียวนุ่ม มันจะเหนียวแล้วก็นุ่มมาก
ตั้งไว้ก็ยังแบบโอเคอยู่ สำหรับเมนูของวันอื่นอื่นล่ะ เริ่มต้นจากวันอาทิตย์อะค่ะ
วันอาทิตย์อะไรเอ่ย ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกลูกชิ้นล้วนสูตรร้อนแรงค่ะ ครับผม
วันจันทร์ล่ะ วันจันทร์ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวใจดีสูตรอ่อนโยนค่ะ
เรียกอีกอย่างก็คือก๋วยเตี๋ยวเด็กก๋วยเตี๋ยวจืด วันอังคารเรารู้แล้ว
วันพุธล่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำขลุกขลิกสูตรปากหวานค่ะ
พอพฤหัสเรารู้แล้วศุกร์ละศุกร์ ก๋วยเตี๋ยวทะเลค่ะ กุ้งตัว จัมโบ้ค่ะ ใหญ่ๆ
กุ้งใหญ่แล้วก็ปลาหมึกปลา หอยแมงผู้นิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ย
คือเน้นเลยมาถึงแบบว่าใหญ่โตโมโหลานเลย วันเสาร์แล้วครับวันเสาร์ ค่ะ
วันเสาร์เนี่ยถ้าเที่ยวคือเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดก็เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ชามโตนิดนึง
หนักเส้น ชามเดียวอยู่ หนักเส้น นอกจากดาวตามวันแล้วมีดาวอะไรอีกดาวรา
มีดาวพระราหู อ่าเป็นยังไงครับ พระราหูก็จะมีความแปลก
ผสมผสานระหว่างก๋วยเตี๋ยวโบราณกับก๋วยเตี๋ยวปัจจุบัน มันจะปรุงรสชาติแบบว่า สามรส
ครบหรือยังมีอีกไหม พระเกตอีกแล้วเมนูมันจะเป็นอะไร มีพระเกตอีกค่ะ
ของเราก็คือจะเป็นสูตรเก้าเกาเหลารวมดาวนพเคราะห์ เอาหนึ่งถึงแปดอะ
รวมกันแล้วมาอยู่ในก้าวค่ะชามเดียวก็คือยิ่ง ทวีคูณยิ่งใหญ่เข้าไปใหญ่เลย
ค่ะ ใครต้องการความแบบว่าอลังการอลังการอย่างละคำสองคำ
ก็จะมารวมอยู่ในเมนูของพระเกตนี้นะครับผมร้านเปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
ร้านเปิดมาหกปี หกปีเราก็เริ่มต้นจากก๋วยเตี๋ยวตามดวงดาวเนี่ย
ตั้งแต่ปีแรกที่เปิดเลย เป็นยังไงบ้างผลตอบรับของลูกค้า ค่ะ
สนุกสนานค่ะ คนก็ชอบมาทานมาดูว่า เออ เธอวันอะไร ฉันวันอะไร

ก็จะมาถกเถียงกันขำขำกัน คือการกินก๋วยเตี๋ยวที่นี่ไม่ได้กินเพื่อเสริมดวง
เพราะฉะนั้นจะมาที่นี่ก็ทานเมนูอะไรก็ได้เช่นเดียวกัน

ทานแล้วชอบสบายใจมีความสุข

เอาละครับผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับคุณผู้ชมก็คงอยากจะ

ตรงข้ามกับสวนสันติชัยประการ

ตรงนี้เลยตรงทางมาลายเลย
เดินทางมาลายแล้วก็เดินเข้าร้านไปเลย ใช่

เปิด สิบเอ็ดโมงค่ะ ปิด สามทุ่มค่ะ

วันนี้ขอบพระคุณมากมากเลยครับผมขอบคุณครับ ค่ะ
ได้ล่องเรือรับลมเย็นๆในแม่น้ำเจ้าพระยา ไปตระเวนทานเมนูเส้นเลิศกันตามท่าเรือต่างๆ ก็สนุกไปอีกแบบจริงไหมล่ะจ๊ะ
คุณผู้ชมที่ไม่มีแพลนไปเล่นน้ำที่ไหนก็รีบมาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องกันได้
เพราะเดินทางด้วยเรือโดยสารแบบนี้สบาย
นอกจากวิวดีอากาศดีรถก็ไม่ติดอีกต่างหาก
มีแต่เรื่องดีๆแบบนี้ให้ไปสักสิบร้านก็ซื้อสุดใจเลยละค่ะ
แต่แหมเวลาแห่งความสุขและความอร่อยมักจะหมดลงเร็วเสมอ
แต่ยังไงสัปดาห์หน้าสัญญาว่าต้องกลับมาเจอกันใหม่ให้ได้นะคะ
เพราะว่าเราจะไปชิลไกลกันถึงบางแสนจังหวัดชนบุรี
ที่มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟเซ็ตใหญ่ไฟกระพริบ
ฝีมือหนุ่มกัสลูกชายสุดหล่อของพี่ท็อปดารณีนุช
แล้วก็ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นตุ๋นตุ๋นตุ๋นตุ๋น
ที่แซ่บชนิดที่ต้องเติมแอสสักร้อยแปดตัว
แล้วก็ปิดจ๊อปความอร่อยด้วยสปาเกตตี้รสเลิศ
ในบรรยากาศโมเดิร์นโตเกียวริมหาดบางแสน

แดดที่ว่าร้อนยังต้องยอมซีโรราบกองทัพเมนูเส้นจากบางแสน
เอาเป็นว่าอาทิตย์หน้ากลับมาพบกันกับเล่าเส้นเป็นเรื่องค่ะ